ปกติแขกรับเชิญนะคะเราก็จะไปเชิญถึงจะมา

หน้าขอออกฮะ
ผมอยากไปเจออาจารย์ อาจารย์ลักษณ์ไง
อาจารย์ลาติดคอ เกือบพูดผิดแล้ว

เราดูแต่คนที่แบบบางทีเป็นพระเอกนางเอก
ชีวิตค่อนข้างที่จะแบบผ่านประสบการณ์มาเยอะ
แต่ถือว่าแจ๊คเนี่ยยังผ่านประสบการณ์มาในระดับหนึ่ง

แจ๊คคือคนที่คนทั้งประเทศจำได้
แจ็คอย่างนี้นะ มีพี่น้องไหมเนี่ย

เกิดสิบสามมิถุนายน
ก็พศสองพันสามสิบสองเวลาเกิดก็ปกปิดแล้วกันเป็นเรื่องส่วนตัวนะ
อาทิตย์อยู่ราศีพฤศพนี่เกิดราศีพฤศพ

ถ้าดูดวงต้องดูพฤศพบวกธนู

ไม่เอานะหมอ อย่านะ ไม่เป็น ไม่ของเรา
มันมีพฤกษบอยู่ข้างหน้า มันมีมันมี อ๋อหนูรอด

หรือบุ๊กโก ถ้าให้เลือกเป็นจะเป็นใคร ได้เลือกเป็นจะเป็นใคร ฮะ เป็นบุ๊กโกดีกว่า เพราะบุ๊กโกน้ำหนักมึงไม่ลดเลย โอ้ สนุกสนุก สนุกก็เลย

ผูกดวงแปลว่าวันเดือนปีเวลาเกิดมาหาความสัมพันธ์กันเนี่ย

ตนุอลิตนุอลิแปลว่าเป็นคน

เดี๋ยวเดี๋ยว

เป็นคนที่บอกซ้ายข้าไปขวา

บอกให้ทำข้าไม่ ทำไล่มันไม่จนมุมอะเอางี้ดีกว่า
เป็นคนที่ชอบการเรียนรู้

มันไม่ควรจะอยู่เป็นชิดขึ้นมาได้แล้ว
นี่พญานาควัดไหนอาจารย์ ไม่ไม่ไม่

เขาชอบของเขามาก นี่ไงแล้วก็จะถาม

เรียกพ่อแล้วอะ ตอนจบแล้วพ่อแล้ว ตอนแรกยังอาจารย์อยู่ เดี๋ยวนะ
เขาให้พญานาคทองคำฉัน สามบาท โอเคโอเคโอเคอะต่

เป็นคนรู้การละเทศะแห่งการกวน

หัวพลิกแพลงดื้อลั้นชือ

ตลอดเวลาแล้วมันก็จะแล้วก็จะสุดนะไม่ใช่เปลี่ยนแบบธรรมดา
เปลี่ยนสุดคั่วเป็นคนกล้าในการเปลี่ยนแปลง
สองเป็นคนที่มีดาวเสากุมจุดเกิดบางอย่างบางเรื่อง
ก็เป็นคนเก่าเป็นคนชอบของเก่าชอบคุยกับคนแก่
คบเพื่อนเป็นคนแก่มิตรที่เป็นคนแก่แล้ว
แล้วเอาความรู้ดูดความรู้ดูดสติปัญญาเนี่ย
เหมือนหลอกด่าหนูยังไงก็ไม่รู้ ว่าหนูเป็นคนแก่เราไปยุ่งกับมัน
เอ้าเราไม่แก่เหรอ เราก็แก่นะ จริง

ล่ะมดดำ แล้วแล้วได้ผลนะโบราณว่าคำหนึ่ง
คบเด็กสร้างบ้าน แต่คบแจ็คเนี่ย เออ
สร้างบ้านสร้างเรือนสร้างอะไรได้หมด
เข้าใจประเพณีวัฒนธรรมความเก่า แต่แจ็คกลับเป็นคนลึกซึ้งกับ
เรื่องพวกนี้มากแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเอานำมานำเสนอในมุมหลากหลายแตกต่างเข้าใจคำว่าความเก่าไหม
ถ้าเข้าใจเรื่องของประเพณีวัฒนธรรมสิ่งต่างๆที่คนรุ่นนี้อาจจะไปอีกรุ่นหนึ่งแล้วแต่แจ็คจะอยู่กับสิ่งเดิมๆ โบราณอย่า บอกนะฮะว่าอาจารย์จะบอกผมผมเป็นคนโบราณ

พญานาคแล้วพ่อ ขอแล้วกัน
แต่แจ๊คก็มาจากชีวิตลำบากเหมือนกันนะอาจารย์
ดูจากดูจากพื้นวัยเด็กพื้นดวงเป็นไง
คืออย่างนี้ คนที่มีดาวเสากุมจุดเกิด

มาจากดินมาจากสลำมาจากดินแดนที่มันแร้นแค้น
แต่แต่เป็นคนแสบนะในความลำบากขนาดไหนก็ตามที
ในน้ำคำแจ๊คจะต้องหาที่ผุดที่โผล่ที่หายใจได้ตลอดเวลา
เป็นคนที่สามารถจะเอาบรรดาริ้วล้อพักพวกมาเป็น

นี่เขาเรียกดวงชะตาหัวโจก เมื่อก่อนบ้านอยู่ไหน
เมื่อก่อนบ้านอยู่สระบุรีแต่ ตอนที่เกิดแล้ว

พ่อแม่เหรอครับพ่อแม่เนี่ยขายลูกชิ้น

เกิดอำเภอบ้านบ้านบ้านพระ

อาจารย์เกิดแถวโคกปีบแถวบางเดชะ
โอ้โห ไม่รู้จักหรอกอาจารย์ รู้จัก
รู้จักประจันตคามไงเออ

เออเลยไปไงใครรอสองมาสามรอใช่ไหม

ผมเรียนที่นั่นอะผมเรียนจักรพงศ์อะ

เอาไลน์มา เดี๋ยวค่อยไปคุยกัน
เออเออ อย่าเพิ่งนับญาติกัน เอาดวงก่อนเอาดวงก่อนยังไงพ่อแม่เลี้ยงยังไงเลี้ยง อยู่ดีอยู่ดีมาอยู่ใกล้บ้าน

เห็นตอนนั้นเนี่ยคือแบบฝนตกครับฝนตกแล้วคือแบบพอ

ถ้าวันหนึ่งผมสบายนะ

เราบอกว่าแม่ลำบากมามากพอแล้ว
วันหนึ่งเราเล่นเราเล่นหนังได้หมอ
ตอนที่ผมเนี่ยลำบากกับแม่เนี่ยมันทุกข์นะ

แล้วสิ่งที่เราทำได้ที่สุดคือ

บางทีรีบตอบต้องให้พิธีกรทำงานบ้างอะ

จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นยังไงถึงได้เล่นหนัง

ผมเนี่ยผมก็เป็นพิธีกร

เพราะว่าตอนช่วงเด็กเนี่ยรถชน

วันหนึ่งต้องมันเห็นในภาพเลยนะว่าวันหนึ่งต้องมี
นั้นมีอันนี้แจ็คสนดื้อทุกอย่างนะ
ร้านทองอะ ตัวนึงไปขายอะมาทำอะไร

เขาก็ด่าบอกไอ้น้องขโมยทำไมอะไรอย่างนี้มีกล้องวงจรปิดไง

ไม่มีเลยแล้วก็ไปร้องเพลงตามหน้าร้านทองเนี่ย
ร้องไปอีทวงไฟแล้วก็เจ้านาคนหนึ่งแล้วก็ถอดเสื้อ

แล้วบางคนก็แบบถ้าไปโกนหัวเหมือนอีทวงไฟนะแล้ว
แล้วเขียนงูบนหัวนะให้ร้อยหนึ่งผมก็ไปทำ

เอาไปเล่นเกมกับเพื่อนในสลับบุรี
แล้วพอวันหนึ่งเนี่ยเราเล่นเกมเสร็จปุ๊บเราก็เดินแก๊ง
กินไอติมกับพวกเพื่อนๆเราเป็นหัวหน้าแก๊งประมาณสิบขวบตอนนั้น

พี่ภูมิกับแฟนฉันเนี่ยเขาชื่อพี่บอลวิทยา

ก็แบบผมก็หันไปบอกครับมองอะไรแว่น

มองอะไร มองในแว่นเลยพูดอย่างนี้เลยเขาก็แบบ
ตอนแรกเราก็คิดว่าเขาจะตบอะถ้าตบเราก็วิ่งอะ
ปรากฏคือเขาบอกว่าเฮ้ยเล่นหนังสั้นให้พี่หน่อย
ผมก็เลยได้เล่นชื่อเรื่องทำไมต้องเป็นตลก
ตอนนั้นก็ได้ค่าตัวมาห้าพัน ไม่ใช่แฟนฉันใช่ไหม
เล่นหนังสั้นก่อนเล่นหนังสั้นก่อน แล้วก็พอได้ค่าตัว ห้าพัน บาทก็เอาไปให้แม่ สั้นก่อน
แม่ก็รู้สึกจะปลดหนี้รถมอไซค์เลยเพราะตอนนั้นแม่ผ่อนวันละ
เจ็ดสิบ ใช่ อายุสิบขวบ แต่ตอนที่เกิดอุบัติเหตุผ่าตัดสมอง มันเกิดจากอะไร สามขวบ
คนไม่หล่อขนาดนี้ทำไมมาเป็นดาราได้
คือมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความหล่อหรือไม่หล่อนะคือเขาเกิดมาเพื่อเป็นเลยนะ
จริงครับทำไมครับ
เรื่องชีวิตต่อสู้อะไรก็ไปเถอะนะแต่เรื่องความรักเนี่ยอกหักตลอดชีวิต
เป็นคนอยากได้ใครก็ไม่
ได้
แจ๊คมีเกณฑ์จะบวชหลังวันที่สิบแปดพฤษภาคมถึงกรกฎา
คือก่อนเข้าพรรษาปีนี้แจ๊คอาจจะได้บวชสักระยะเวลาหนึ่งนะ
ตอนนี้กำลังเคลียร์หลายอย่างเคลียร์คิวเคลียร์นู่นคุยกับบอสใหญ่
บอสที่เคยเจอบอสทุกวันผมขอทำไงดีนู่นเนี่ย

วันหนึ่งเราเห็นศิลปินตลกใช่ไหม

เป็นหม่ำร้อยล้านเป็นหม่ำพันล้าน

หาเงินได้หลายพันล้านอาจจะเป็นหมื่นล้านด้วย